เอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญครั้งที่หนึ่ง
วาระสำคัญก็คือการให้สโมสรสมาชิก
โหวตรับรองการแต่งตั้งพลตำรวจโทพิสันจุดิลก
เป็นเลขาธิการสมาคมนายชนินแก่นฮิรัน
และนายพาทิศสุภพงศ์เป็นรองเลขาธิการสมาคมครับ
นอกจากนี้นะครับนายกสมาคมยังกล่าวถึงเรื่องของการสร้างสปอร์ตคลับ
หรือว่าสปอร์ตคอมเพล็กซ์ในประเทศไทยให้เป็นศูนย์กีฬาฟุตบอลอาเซียน
นายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีนั้นได้ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้
เรื่องต้นนะครับได้พูดคุยกับภาคเอกชนไว้แล้ว
และจะมีการ สร้างที่ไหนนั้นคาดว่าจะมีการประกาศออกมาหลังจากนี้ครับ